อิงฟ้าวราหะหรือว่าที่เราเรียกติดปากว่าพี่ฟ้า
ออกงานอีเวนต์ครั้งแรกไปรับรางวัลเกี่ยวกับลูกทุ่ง

นะคะว่าได้เคลียร์ปัญหากับบอสนวัฒน์เรียบร้อยแล้วเข้า
อกเข้าใจกันดีค่ะส่วนอาการป่วยด้วยโรคซึม

อย่างดีขึ้นตามลำดับนะคะฝากบอกแฟน

ต้องห่วงค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเวลามาไลฟ์สดเป็นแปด

ซ้อมเดินซ้อมสปีดแล้วก็ฝึกภาษาอิน
โอวันละแปดชั่วโมงคลิปนี้คือแบบ

ได้อิงฟ้าอยู่ในโหมดโสดยอมรับว่ามี

กับแซวกันแต่ก็จะทำทุก
อย่างให้ดีขึ้นค่ะ ประกาศว่าด้อมอิงฟ้าไปส่ง

เขาเลื่อนจากวันที่บินไปอินโดจากสามตุลา

ห้าไปเลยค่ะ มาเลยเจอกันที่สุ
รณภูมินะคะคุณผู้ชมว่าแล้วไปดูออร่า
คนฟังอิงฟ้าวรหะตัวจริงเสียงจริง

อินโดนีเซียได้ด้วยไปฟังเลยค่ะ ส่วนตัวกับ
อสก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน

คนที่ ถามตลอดว่าแบบกินยาหรือยัง
ทานยาให้ตรงเวลานะ คือจริง
จริงเนี่ยเรื่องนี้มันก็
ด้วยความที่เราเราเหมือนแบบตอน

เหงาเราก็มีคุยบ้างมันเป็นเรื่องแบบป

ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเรายังไม่ได้มีแพลนที่จะแบบจริง

นอนเร็วด้วยยาที่เราทานอะไรอย่างนี้
ให้เราแบบง่วงแล้วก็นอนเร็วแล้วจะตื่น
เช้าเหมือนการใช้ชีวิตเราก็จะเริ่มเริ่ม

โดนีเซีย ไทยแลนด์ ใช่ดีค่ะเดี๋ยว

สำหรับหนูใจหนูอะ

ร้อยนะ ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิมใช่ไหม คุณผู้ชมคะ

พี่ฟ้าของเราเนี่ยสดใสมากจริงนะคะเอาเป็นว่าดราม่าทิ้งไปค่ะ

ค่ะ เมื่อกี้ฟังน้องอิงฟ้าพูดอินโดนีเซียมาแล้วพี่แจ๊คไปฟังกับหูมาลองพูดดูซิ